ดูเรื่องนี้กันนะฮะจริงแล้วน้ำมาปลากินมดใช่ไหม
แต่คราวนี้ต้องเป็นสำนวนแบบนี้น้ำมาพาน็อตโผล่
็อตที่ท้องถนนมันโผล่ขึ้นมาได้อย่างไร

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เพชรชบูรณ์
บอกคุณผู้ชมดูบนถนนสิ
น็อตมันโผล่ออกมากี่ตัวกี่ตัววงกลมไว้ให้

เยอะมากค่ะนับไม่ไหวเท่าที่เห็นเนี่ยตอนนี้แปดนะ
แต่ในวงมันก็จะมีน็อตอยู่อีกสามตัว
นี่คือเข้าสำนวนน้ำลดน็อตผุดของแท้
น้ำลดน็อตผุดน้ำมาพาน็อตโผล่อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
หรือว่าหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องรีบมาดำเนินการจัง
เหมือนไม่อันตรายแต่อันตรายนะคะ
น้ำท่วมทำให้แท่งจราจรสีส้มบนถนน
บริเวณจุดกลับรถก่อนถึงสารเจ้าฝั่งเซเว่นหลุดหายไปหลายอัน
พอไอ้พลาสติกสีส้มมันหลุดหายไปใช่ไหม
มันก็จะเหลือแต่น็อตที่ยึดโผล่ขึ้นมา
ขับขี่ด้วยความระมัดระวังกันด้วย
หากมาเร็วแล้วไม่รู้ยางอาจจะแตกหรือยางรั่ว
ถ้ามอเตอร์ไซค์ล้มนะโอ้โหอันนี้น่ากลัวกว่า
ไม่รู้ว่าตัวจะครูดใบหน้าจะครูดไปโดนไอ้น็อตนี้หรือเปล่า

โดยโพสต์นี้ได้แชร์ในกลุ่มสีเทพบ้านเราเพชรบูรณ์

หลังจากนั้นนะคุณคนที่ติดตามในเพจ
เข้ามาแสงความคิดเห็นกันเยอะเลยบอกว่ารถผมโดนมาแล้ว
พอไปทับตรงนี้นะยางฉีกยางแตกไปแล้วน่ากลัวมากนะครับ

ถ้ามาเกี่ยวตรงน็อตนี้มันอันตรายเหลือหลายเลยนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปตรวจสอบตรงพิกัดนี้นะครับ
ก็ไปพบกับคุณนัชกิจนันยอดสวัย
ซึ่งเป็นอาสามูลที่พงไหลสิบหกศรีเทพ
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่คอยให้ความช่วยเหลือรถยนต์
ประสบอุบัติเหตุเหยียบน็อตพุกที่มันโผล่ขึ้นมาแบบนี้

เป็นน็อตที่ยึดเสาจราจรพลาสติกชนิดอ่อนหรือว่าเสาส้ม
เสาส้มลุกนะคุณคือชนแล้วมันลุกล้มลุกได้นะฮะ
แต่ว่าตอนน้ำท่วมน่ะน้ำมันพัดพาไอ้เสานี้ไปหมดเลย
เหลือแต่น็อตแบบนี้นะครับ
ตรงจุดนี้เป็นเส้นทางหลวงหมายเลขยี่สิบเอ็ดถนนสายสระบุรีหล่มศักดิ
ช่วงระหว่างหลักกิโลเมตรที่ร้อยหนึ่งถึงร้อยสอง
ซึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลสะกรวดอำเภอศรีเทพนะครับ
แล้วก็เสาจราจรพลาสติกสีส้ม
แขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่สองได้นำมาติดตั้งไว้
เพื่อแสดงอนาเขตระหว่างถนนทางหลักกับถนนคู่ขนาน
ติดตั้งไว้เป็นระยะทางยาว สองร้อย เมตร
แต่ว่าตอนน้ำท่วมน้ำมันพามันไปด้วยนะฮะ
แล้วก็พื้นที่นี้พอมาสำรวจตรวจสอบหลังน้ำท่วม
มันก็เลยกลายเป็นเหลือแค่น็อตนะฮะ
แต่ทีนี้ก็ได้มีการบอกกล่าวไปถึงหน่วยงานแล้ว

ท้ายที่สุดหน่วยงานก็เข้ามาซ่อมแซมแล้วนะฮะ
ก็มียางฉีกขาดบ้างครับยางรั่วบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
ก็รับแจ้งมาหลายคันเหมือนกันนะฮะ นะครับ
พี่เขาบอกโอ้มันก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะ
แต่ทีนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาทำเรียบร้อยแล้ว

ซึ่งอย่างที่บอกว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับ
ทางด้านของนายชาญวิทย์จันทัพผู้อำนวยการแขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่สองบึงสามพัน

บอกว่าก่อนอื่นต้องขอโทษพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในครั้งนี้นะครับ
ในความเป็นจริงแล้วจุดดังกล่าวเป็นเส้นแบ่งถนนหลักกับถนนคู่ขนาน
ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ตีเส้นเป็นเกาะไว้แต่มีผู้นำรถเข้ามาจอดทับกรอบเส้นเหลืองทำให้เกิดอันตราย
ทีนี้ฮะก็เลยต้องหาวิธีใหม่ในการเอาไอ้เสาจราจรล้มลุกไปติดตั้งนะครับ

ต่อมาพอเกิดเหตุน้ำท่วมน้ำเนี่ย ถามว่ามันมาแรงจนสามารถที่จะพัดไอ้เสาจราจรแบบนี้หลุดไปได้หรือไม่
จริงพี่เขาบอกว่ามันไม่ได้เฉพาะน้ำน้ำมันพาพวกท่อนไม้หรือเศษวัสดุอะไรเนี่ยมากระแทก

หลุดเลยจนเหลือแต่น็อตแบบนี้นะครับ
แล้วก็การแก้ปัญหาตอนแรกก็เอากลวยยางไปวางครอบไว้
และหลังจากนี้ก็จะมีการเอาน็อตเหล่านี้ออก
แล้วก็ทำไอ้เสาล้มลุกใหม่ให้เป็นแนวเดิมเลย
ก็ฝากให้ประชาชนในพื้นที่ช่วยกันดูแลด้วย
และอย่าทำผิดกฎจราจรนะฮะ
ขอบคุณหน่วยงานด้วยที่รู้แล้วก็ไปแก้ไขให้ชาวบ้านแล้วนะครับ